มาดูเรื่องอาสุรชัยกันดีกว่ายังไงคะ
ต้องบอกเลยว่าหล่อไม่จบไม่ครบไม่เป๊ะไม่ยอมหยุดจริงนะคะสำหรับอาสุรชัยสมบัติเจริญนั่นเองค่ะ
ดิฉันจำไม่ได้แล้วเนี่ยใครเนี่ยฮะ
คือมันยังไม่หายเต็มที่หลายคนอย่าเพิ่งตกใจนะ
หลังจากคุณอาเนี่ยไปศัลยกรรมยกหน้ามารอบที่สองแล้ว
คราวนี้เห็นว่าไปทุบหนกแก้มเติมไขมัน
เพื่อจะลดวัยให้ดูเด็กลงไปอีก

เสร็จไปเสร็จมาเนี่ยผ่านมาเดือนนึงแล้วนะคะ

คุณอาบอกว่าอยากทำรอบที่สามแล้วอะ

ย้ายสดือ ทำทำ ย้ายสะดือ
บอกว่าจะย้ายสดือเพื่อทำซิกแพคค่ะ
คุณอาบอกเลยว่าใครจะมองไปว่าวัยนี้เสพติดศัลยกรรม
ไม่ว่าอะไรเพราะว่าใจเนี่ยอยากจะทำไปเรื่อย
เดี๋ยวไปฟังคุณอาสุรชัยสมบัติเจริญกันหน่อยจ้า

อยากให้ดูใบหน้าที่มันเออดูกระชับ
เพราะว่าริ้วรอยมันก็ธรรมดาละคนหก
ผมมีความรู้สึกว่าดั้งของผมมันยุบไปนิดนึง
ถ้าเราเอาขึ้นมาอีกนิดนึงมันอาจจะถ่ายรูปสวยก็ได้

ต้องถอดถอดสิให้ดูเลย

แล้วเมื่อครู่นะคะเห็นสาวสวยข้าง

ไปทำหน้ากับทางดรเซปิงแล้วมันไม่ได้สมหมายดั่งใจว่างั้นเถอะนะคะ
ก็นี่แหละคู่กรณีทั้งแปดคนที่เคยเข้ารับการผ่าตัด
ศัลยกรรมกับโครงการนี้ก็มาเป็นคลิปวิดีโอที่เคยให้สัมภาษณ์ถึงปัญหารูปหน้า
ก่อนที่ทุกคนจะเข้าผ่าตัดนะคะแล้วหลังจากนี้เห็นบอกว่า
ดรเองก็จะเดินหน้าหากระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะคะ

เรื่องศัยกรรมนี้นะคะว่าไปแล้วก็ไปเจอ